คลิปข่าวในโลกโซเชียลมันเยอะมากนะคะ
หลายคลิปคนก็ให้ความสนใจแล้วก็วิจารณ์กันเยอะ

มันมีคลิปหนึ่งอะค่ะมีเด็กที่แบบ
เด็กอายุน้อยโอ้โหต่อยกันกลางสะพาน
คือแค่ต่อยกันไม่พอมีเสียงเชียร์รอบ

ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัดหน้าไอ้ฟุกตัดหน้าเลย พอแล้วพอแล้ว

เหตุที่เด็กผู้ชายสองคนนี้มาต่อยกันครับเพราะหนึ่งในนั้นไปลวนลามเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงเขาหลับอยู่แต่ดีนะเด็กผู้หญิงเนี่ยเขารู้ตัวก่อน
ก็เลยเนี่ยมาต่อยกันแบบเนี้ย คือคนที่โพสต์คลิปเขาอ้างว่าไม่ใช่ความชอบหรือสะใจที่เห็นเด็กต่อยกัน
แต่เอาคลิปมาลงเพื่อเตือนภัยสังคมว่าถ้าการลวนลามเนี้ยมันไปเกิดกับลูกหลานของคุณ
คุณจะรู้สึกอย่างไรเนี่ยเขาอ้างแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ใช่เหตุผลนะ
เตือนภัยสังคมเหรออันนี้มันจะทำให้สังคมมันมันจะเอาไปเป็นตัวอย่างหรือเปล่าอีกมุมหนึ่งอะ
ใช่คือในโลกโซเชียลชาวเน็ตเขาก็ไปวิจารณ์แหละคุณภาคภูมิเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติเด็กทำผิดจริงนะ
สมมุติเด็กเข้าไปลวนลามเด็กผู้หญิงจริงนะมันก็จะมาใช้สารเตี้ยลงโทษกันแบบนี้
ไม่ได้สิ ถูก แล้วคนก็บอกว่าแล้วคุณเอาคลิปที่เด็กเยาวชนแบบเนี้ย มันก็มีวิธีการอื่นที่ถูกต้อง
ต่อยกันทำร้ายร่างกายกันแต่คุณไม่ห้ามเนี่ย
ครับเนี่ยต้องไปแจ้งความถ้าเด็กผิดจริงนะ
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีหรือยังไง

มันจะเป็นทางออกของการแก้ปัญหา

คุณมีการปิดบังใบหน้าของน้องเขาหรือเปล่า

เขาคุ้มครองเด็กเอาไปลงแบบนี้

ว่าที่สุดแล้วเราก็ทำถูกนะ
เราก็ไปแยกเราก็ไปแจ้งความ

แล้วก็โพสต์โลกโซเชียลด้วยเนี่ย

ต่อยกันก่อนแล้วเราค่อยไปแก้ปัญหาตอนหลังเหรออย่างนี้

สะท้อนให้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ